ไปที่นนทบุรี นนทบุรีตอนนี้นึกถึงอะไรคอนโดชมพูเจ็ดชั้น
ตอนนี้เขาเอารั้วรวดหนามเนี่ยมากั้นมากั้นไม่พอนะครับ มีการปิดตลาดเพิ่มด้วย
ตลาดเพิ่มด้วยแล้วก็ท่านผู้ว่าเนี่ยนะฮะบอกว่าตรวจเชิงรุกเจอทุกวันเลย
นะฮะ ที่อาคารคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้นนะครับที่ตลาดบางใหญ่นะครับหมู่ห้าแล้วก็หมู่หกตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่
เจ้าหน้าที่นำรั้วลวดหนามไปปิดพื้นที่เพิ่มเติมครับให้เหลือทางเข้าออกเพียงทางเดียว
ตามคำสั่งปิดพื้นที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
จัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับจัดชุดตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้นประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านชาวเมียนมาชาวลาวแล้วก็ชาวไทยใหญ่
เพราะว่า เขาอยู่รวมตัวกันอยู่ที่นี่เยอะนะครับและมีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
ให้กับผู้ที่อยู่กักตัวในคอนโดคือมีปัญหาอะไรมีอาการผิดปกติอะไร
ไลน์หาเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขณะที่ศูนย์เฝ้าระวังโควิด สิบเก
อำเภอบางใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่อยู่ในคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้น
เขาเตรียมอาหารสามมื้อให้มีขนมนมแจกให้เด็กด้วยนะครับที่อยู่ในคอนโด
ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนนทบุรีรายงานพบผู้ติดเชื้อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเพิ่ม เจ็ด คนครับ
ทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมรอบใหม่เป็นหกสิบห้าคนแล้ว และเมื่อสามทุ่มที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
นายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้ปิดตลาด นะฮะ
เทศบาลเมืองบางบัวทองครับอำเภอบางบัวทองหนึ่งแล้วนะ
อันที่สองคือตลาดพิชัยที่ปากเกร็ดครับปิดชั่วคราว หนึ่งถึงสี่ มกราคมนี้ หนึ่งถึงสี่ มกราคมนี้ครับ
รวมทั้งกำหนดมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
กำหนดให้ผู้ค้าทั้งสองตลาดมาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลรัฐและเอกชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
และให้กลับเข้าไปขายของได้หลังวันที่สี่มกราคมเมื่อได้รับใบตรวจยืนยันว่าคุณไม่ติดเชื้อไม่พบเชื้อ
แล้วลูกค้าล่ะลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในตลาดทั้งสองแห่งระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
นึกย้อนไปหน่อยคุณไปหรือเปล่าสองตลาดนี้ตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทองกับตลาดพิชัยเนี่ย
หากมีใครมีอาการผิดปกติไปตรวจฟรีได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
แล้วก็กำหนดให้คนที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุม แล้วจะเข้ามาในจังหวัดนนทบุรี
ฟังแล้วยอมรับว่าก็เครียดนะคือเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นบ้างตอนนี้รอบตัวเรา
เพราะว่าไม่แสดงอาการอันนี้หลักเลยนะครับ
สู้กันต่อไปแล้วก็กาดจะตกนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหตรงนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนะอาการปอดอักเสบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
ข้อมูลนี้ทางด้านของลูกสาวของท่านมีการเปิดเผยออกมานะฮะ
คุณน้ำหวานครับเป็นลูกสาวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
คุณวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะฮะคุณน้ำหวานได้โพสต์อัปเดตอาการของคุณพ่อ
หลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการนะโพสต์เมื่อวานบอกว่า
พ่อเข้าโรงพยาบาลด้วยความอ่อนเพลียเหมือนจะมีไข้
ก่อนหน้านี้คนรอบตัวไม่ได้สงสัยเพราะคิดว่าคงไม่ได้นอนหลายวัน
ก่อนจะตั้งโรงพยาบาลสนามก็เลยเข้าไปตรวจเช็ค
เพราะหากตรวจพบเชื้อในภายหลังคนอาจจะติด
อาจจะคิดว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ก็เลยต้องเข้าไปตรวจเองคุณพ่อเข้าไปตรวจสุดท้าย
เขาบอกว่าแปลว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ปลอดภัย
ระบาดสู่ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงได้หรือเปล่า
เมื่อเข้าไปรักษาก็พบว่าปอดอักเสบ
คุณหมอจากทั้งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
จากทั้งโรงพยาบาลสิริราชจึงวินิจฉัยและลงความเห็น
ย้ายไปยังโรงพยาบาลสิริราชเพราะมีปัจจัยอื่น
ร่วมด้วยเช่นคุณพ่ออายุเยอะนะฮะโรคประจำตัวก็มีหลายอย่าง
ร่างกายก็อ่อนเพลียไม่ได้นอนต่อเนื่องกันหลายวัน

แล้วคุณน้ำหวานก็วงเล็บว่าไม่ได้ย้าย
เพราะคุณพ่อคุ้นเคยกับโรงพยาบาลสิริราชตามที่เป็นข่าว
ตอนแรกมันมีข่าว นะฮะ

คุณน้ำหวานบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไปตามที่

และคุณหมอนิธิพัฒน์เจียนกุลได้กรุณาให้ข่าว

วันนี้แย่ลงอีกคือเมื่อวานนะครับนะต้องเพิ่มการหายใจแล้วก็ควบคุมระบบทางเดินหายใจให้ได้
ตามความเข้าใจที่น้ำหวานได้สอบถามคุณหมอเบื้องต้นทราบว่า
ระยะการดูแลเรื่องหายใจนี้จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วัน
และระยะที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก
ถ้าพ้นจากสองสัปดาห์นี้ไปนะฮะอาการดีขึ้นก็จะเรียกว่าปลอดภัย
สำหรับอื่นเช่นความดันระบบขับถ่ายสภาพจิตใจตอนนี้
หลายท่านเป็นห่วงเข้ามามากคุณหมอบอกว่าปกติดีกำลังใจดี
คุณพ่อไม่กลัวการรักษาเลยนะฮะแต่มักจะกังวลเรื่องงาน
เหมือนคนนอนไม่หลับนะฮะถึงแม้จะป่วยก็ไม่ยอมนอนนะฮะ
คิดมากเรื่องงานเรื่องคนติดอะไรต่างโดยเฉพาะเรื่องของโรงพยาบาลสนาม
คุณหมอก็แจ้งว่าสร้างเสร็จแล้วท่านผู้ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยคุณน้ำหวานได้ไปที่หน้าวอร์ดด้วยตัวเอง
เพื่อดูเอกสารรายการยาต่างรายการโรคประจำตัวเรียบร้อยดี
แล้วก็เขียนโน้ตฝากไปถึงคุณพ่อให้กำลังใจ
เพราะคุณหวานไม่สามารถไปเจอคุณพ่อได้
ตอนนี้คุณพ่อเองก็ไม่มีโทรศัพท์ติดกับตัว

คาดว่าถ้าพ่อได้อ่านคงจะมีกำลังใจมากขึ้น
ถ้าท่านผู้ว่าดูทีวีตอนนี้อยู่นะฮะ
ไทยรัฐทีวีคงจะทราบข่าวแล้วว่าคุณน้ำหวานเป็นห่วงนะครับ
นะฮะหวานบอกต่อนะฮะน้ำหวานบอกว่ามาที่วอร์ดนี้เพื่อพบคุณหมอทุกวัน
เขาไม่อนุญาตให้ญาติไปเยี่ยมข้างใน

แต่อย่างน้อยก็ติดตามอาการจากคุณหมอและคุณพยาบาล
ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจค่ะ
ขอให้เชื่อใจคุณหมอและคุณพยาบาล
อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าอาการทุกวัน
หากอาการยังไม่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
และขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันลงท้ายน้ำหวานนะครับ ขณะที่นายแพทย์ประเสริฐวัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่านก็แถลงอาการของท่านผู้ว่าล่าสุดนะครับ อาการไข้ลดลง
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจพร้อมปรับท่าทางรักษาให้มันเหมาะสม
ในการนอนการรักษาต่างนะฮะ
การทำงานของอวัยวะต่างดีหมด

แต่ต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เพราะว่าปกติภูมิคุ้มกันหลังรับโควิดมา
ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันต่อโรค
ประมาณวันที่แปดหลังรับเชื้อจะเริ่มดีขึ้น
ดังนั้นช่วงสามวันนี้จะเป็นช่วงสำคัญมาก
แต่ข้อเสียมีอย่างเดียวคือ
ท่านผู้ว่าอายุค่อนข้างเยอะนะฮะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาน่าจะค่อยปรับตัวดีขึ้น
ต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งคือโรคประจำตัวของท่านก็มีอยู่

แต่ว่าตอนนี้ไม่มีผลกระทบกับเรื่องของโควิดนะครับ
วัยวะต่างทำงานดีเท่ากับว่าไม่มีผลกระทบ

ถึงแม้จะมีอายุเยอะหรือว่ามีโรคติดต่อโรคประจำตัวก็ตาม
ตอนนี้อาการของผู้ว่าจัดอยู่ในกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการรุนแรงหรือไม่
อันนี้ถามไปคุณหมอบอกว่าคนที่รับเชื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการส่วนใหญ่เนี่ย
แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มที่มีอาการมากกว่าคนทั่วไป

ซึ่งผู้ว่าอยู่ในกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการมากกว่าคนทั่วไป

ก็ถือว่าท่านก็ยังโอเค
ขอให้ท่านหายป่วยไวเพราะทำงานเพื่อประชาชนมาเยอะ
คุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจท่านผู้ว่าสมุทรสาครได้นะครับ
ผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะครับ